ต้องร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับอดีตนักแสดงสาวเอมี่อามาเรียจาคอบ
ที่ได้เข้าพิธีโกนผมบวชชีไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ไม่นานนะคุณ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เข้าพิธีโกนผมบวชชี
โดยไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นวัดใด
ทราบแต่เพียงว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
โดยเธอได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นว่า
โกนผมบวชชีเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่
เสียใจที่เคยสร้างความเดือดร้อนและทำให้ครอบครัวไม่สบายใจ
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร

ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งถึงทุกคน
ทั้งคนที่หวังดีและคนที่หวังร้าย
เธอขออโหสิกรรมให้นะคะ

ก็ยังไม่ได้บอกด้วยนะว่าเธอจะบวชเป็นระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ
คุณผู้ชมก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ย
หลังจากที่เธอพ้นโทษมาได้
ยังไม่ทันจะถึงหนึ่งเดือนพอดิบพอดีเนี่ย
ก็มี มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ปัญหา
มีการงัดเอาหลักฐานคลิปทรงคลิปเสียงว่าตัวเธอเองเนี่ย
หลุดคดีมาได้ด้วยความไม่โปร่งใส
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือนะคะ
อย่างไรก็ตามยังไงก็ต้องรออีกทีนึงนะคะ

แต่ตอนนี้เนี่ยคุณเอมมี่เองก็เข้าพิธีบวชบวชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว